มาถึงอีกเหตุการณ์หนึ่งเป็นนักศึกษาแพทย์ของมหาวิทยาลัยลังศิตเนี่ย
ไปเรียนฝึกดำน้ำที่เกาะซีมิลัน
ก็อยู่กับครูฝึกนะแต่ปรากฏว่าดำไปดำมา
ก็มีอาการหมดสติเขาเรียกว่าน็อกน้ำ
จึงทางเจ้าหน้าที่เองของกองทัพเรือภาคที่สาม
นี่เป็นภาพวินาทีของการช่วยเหลือนักศึกษาแพทย์คนนี้
โดยหมวดบินเฉพาะกิจกองเรือปฏิบัติการทัพเรือภาคที่สามได้
ร่วมกับเจ้าหน้าที่ศูนย์นเรนทรภูเก็ต
เดินทางไปรับนายทศวรรษ ทัศวรอายุ ยี่สิบสี่ ปี

โดยหลังจากฝึกดำน้ำกับครูฝึกบริเวณเกาะเจ็ดหมู่เกาะซิมิลัน

ขณะดำน้ำเองนะครับก็มีอาการปวดศีรษะ

จากนั้นครูฝึกได้นำขึ้นมาบนผิวน้ำตามขั้นตอน
ปรากฏว่านักดำน้ำมีอาการหมดสติ
หน่วยเรือรักษาความปลอดภัยกองทัพเรือเกาะซีมิรัน

ยังลานจอดเฮลิคอปเตอร์บริเวณเกาะหูยง

ซึ่งมีชุดประสานงานในพื้นที่กองทัพเรือที่ สิบสาม
อำนวยความสะดวกส่งรับผู้ป่วยนะครับ

ไปยังโรงพยาบาลวัชิระภูเก็ตนะครับที่อยู่ใกล้เคียงด้วยความเรียบร้อย
แล้วก็อยู่ระหว่างการตรวจดูอาการของแพทย์และผู้ป่วยนั้น
ยังหมดสติอยู่ในช่วงการตรวจสอบนะครับ
โดยแพทย์นำตัวเข้ารักษาพยาบาล

เข้าไปอยู่ในถังปรับความดัน
เพื่อเป็นการที่ปรับความดันให้กับผู้ป่วย
จากอาการน็อกน้ำจากการดำน้ำแบบนี้ก่อน
แล้วค่อยดูแลรักษาต่อไปนะครับ